ค่ะวันนี้เหมือนกับงานน้องมะลิ แม่โมก็เป็นผู้ติดตามค่ะ
พาน้องมาออกงานก็เป็นงานที่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทางจรสันอยู่แล้วค่ะ
จริงตัวนี้ที่เป็นพรีเซนเตอร์ที่น้องทำงานแล้วเป็นไงบ้างครับตัวนี้
ดีค่ะทุกครั้งที่ถ่ายโฆษณาทุกครั้งน้องก็โอเคค่ะ
ทีมงานน่ารักแล้วก็อีกอย่าง เขาก็โอเคด้วยวันนี้มีความสุขเด็กเยอะมาก

ค่ะ ก็โบเกิดมาโบก็เห็นเนอะจอห์นสัน
แล้วเชื่อว่าทุกคนตรงนี้ก็เกิดมาก็คงแบบว่าพอจำความได้ก็เห็นจรสัน
แล้วก็เป็นอีกผลิตภัณฑ์ที่โบก็ไว้วางใจแล้วก็ใช้กับน้องมาโดยตลอดด้วย ค่ะ ก็สำหรับแม่ๆทุกคนนะคะ เอ่อเวลาเลือกผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่ไว้ตั้งแต่ลูกแรกคลอดจนทารกแล้วก็จนโตเนี่ยก็อยากจะให้เล็งเห็นถึงความสำคัญปลอดภัยอ่อนโยนนะคะจอร์นสันก็ บอกได้เลยว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ไว้วางใจได้เลยค่ะในเรื่องของความปลอดภัย

ทำให้ผิวลูกน้อยนุ่มรวมไปถึงผมที่สลวยสวยเก๋
น้องมะลิก็สลวยผมหอมทุกวัน

เอาจริงโบไม่ได้อ่านแล้วก็ไม่ได้เห็นมีคนมาเล่าให้ฟัง
แต่โบบอกว่าโบไม่อยากรับรู้แล้ว

มันผ่านจุดนั้นมา มานานแล้วอะแล้วก็
อย่างที่บอกก็ทุกคนมีเหตุผลค่ะทุกคนมีเหตุผล
ก็คือพี่โบไม่ได้สะเทือนใจหรือว่ามีแบบความน้อยหรือเสียใจอะไรกับคำพูดที่ออกมา

จุดนั้นมาแล้วแล้วก็ถามว่ามันเสียใจอยู่แล้วค่ะ
แต่โบก็คือการไม่ได้คุยกันก็ไม่ได้หมายความว่าโบไม่ได้เคารพคุณอานะคะ
ทุกวันนี้ก็ยังเคารพคุณอาแล้วก็ถึงแม้จะไม่ได้เจอกันก็
ตามแต่ จริง ไม่ทราบเลยค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะ ที่ผ่านมากระแส โบก็เห็นโบมีกระแสโบก็ไม่โบไม่รู้จะสร้างกระแสเพื่อมาให้คนด่าว่าทำไมไงมี
กระแสก็ไม่เห็นว่างานมันจะเยอะขึ้นเลย
ว่ามีกระแสมีงานมาโบก็ไม่ได้รับอยู่แล้วค่ะ
แล้วก็คงไม่อยากให้กระแสที่มันไม่ดี
ให้คนมานั่งด่าว่าเรา
แล้วแบบไม่ใช่เราคนเดียวที่เสียใจ
คุณพ่อคุณแม่ครอบครัวเสียใจหมด
แล้วก็มันไม่ได้สนุกกับการที่เรามายืนในที่แจ้ง
แล้วเราต้องโดนคนด่าคนว่า

โบไม่ได้สนุกโบไม่ได้มีความสุขกับการที่อ่านข้อความ
แล้วแบบ ด่าถึงพ่อแม่ด่าถึงอะไรไม่ได้สนุก
ทุกครั้งที่ออกมาก็พยายามเข้มแข็ง
แล้วก็พยายามตอบคำถามทุกคน
ตั้งแต่โบคือพี่นักข่าวรู้จักโบอะ
ทุกคนถามคำถามโบมา
มีคำถามที่แบบโบไม่อยากตอบโบก็ตอบให้
คำถามที่โบตอบไปแล้วโบร้องไห้โบก็ตอบให้อีกก็
ก็อยากจะให้ปัญหานี้มันจบลงอะค่ะ
เพราะว่า ส่วนตัวพี่โบพี่โบคิดว่ามันเป็นคำพูดจากคุณอาจริงไหมคะ
เพราะว่ามันเป็นคำบอกเล่าจากอีกคนนึงอะไรอย่างนี้
ไม่ทราบไม่ทราบแล้วก็ไม่อยากรับรู้แล้ว
แล้วก็อย่างที่บอกความคิดของคนหรือคำพูดคน
มันเป็นสิทธิ์ของเขาที่จะพูดโบนั่งห้ามไม่ได้
เอาตรงตรงก็มีน้ำตาแหละ มันไม่ชอบหรอกให้ใครมานั่งด่าเรา
มันจบได้แล้วแล้วตัวโบก็ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้มานานมากแล้ว
แล้วที่ผ่านมายังย้ำคำเดิมว่ามันถึงที่สุดเลยต้องทำ
แล้วก็ ไม่ได้แค่อารมณ์ชั่ววูบ ไต่ตรองมาแล้วคิดมาแล้ว
พยายามแก้ไขทุกอย่างแล้ว เมื่อมันไม่ได้ ก็ต้อง ก็ต้องตัดสินใจทำอะไรอย่างหนึ่ง
ยังเคารพคุณอาอยู่เสมอ ถึงแม้วันนี้ไม่ได้คุยกัน
ก็อยากให้ท่านได้อยู่ตรงที่แบบท่านมีความสุขที่สุด
ใจแต่โบทำอะไรไม่ได้นอกจากนอกจากให้เขาด่าโบแค่นั้น
เพราะโบไม่สามารถที่จะไปอธิบายให้ทุกคนฟังได้ว่า

โมคิดว่าคำพูดใครก็พูดได้
คิดอะไรนึกอะไรก็พูดได้
สามารถทำให้เราเป็นคนดีคนหนึ่งได้
โบยังเชื่อเรื่องของ การกระทำมากกว่า
แม้ว่ามันจะนานแค่ไหน

แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะตัดสินจากการกระทำมากกว่าคำพูดค่ะ
ไม่อยากทำแล้วก็ไม่เคยอยากทำ

ไม่มีค่ะเพราะทุกครั้งที่ชี้แจง

ไม่มีสิ้นเลยแล้วก็โมคิดว่ามันไม่แฟร์สำหรับคุณอาด้วย
โบอยู่หน้าสื่อแต่คุณอาไม่ได้อยู่หน้าสื่อ
เพราะฉะนั้นมันไม่แฟร์สำหรับคุณอา
สิ่งที่สามารถทำให้ได้มากที่สุดคือ
ทนเงียบนิ่งแล้วก็พยายามไม่เสพคนที่เขาด่าเราว่าเรา
กำลังใจที่สำคัญที่สุดคือพ่อแม่คุณปู่คุณย่า
ทุกวันนี้คนในครอบครัวหรือว่าคนรอบข้างโบเข้าใจก็น่าจะพอแล้วค่ะ
คำหยาบคล้ายด่า ด่าได้แต่อย่างที่บอกค่ะอย่าแรงมาก
บางทีโบเป็นคนโบก็เสียใจเป็นมีน้ำตาเป็นนะ
แต่อย่างที่บอกไปน้ำตาที่มันที่มันเสียก็คือ
มันเป็นเรื่องที่โบไม่อยากทำแต่โบต้องทำ
แล้วก็เป็นเรื่องที่โบทำแล้ว แล้วโบก็นั่งโดนด่าจนถึงทุกวันนี้
ไม่อยู่กับอาน้ำอ้อยก็ทำให้สร้างความเจ็บปวดให้โบเหมือนกันใช่ไหมคะ มากค่ะ แล้วก็ ไม่ได้อยากจะมีวันนี้
แต่อย่างที่บอกไปว่าคนเราเลือกที่จะยืนตรงที่เราสบายใจ
เลือกที่จะยืนตรงที่เราสามารถยิ้มได้
เลือกที่จะยืนตรงที่เราปลอดภัยที่สุด ก็เลือกที่จะยืนตรงนั้นเถอะ
ก่อนเกิดเรื่องไม่ได้คุยกับคุณปู่คุณย่าค่ะ
แล้วก็มาได้อ่านคำสัมภาษณ์คุณปู่
ก็เลยโทรบอกเขาก็โบก็บอกคำแรกเลยว่าโบขอโทษ
ขอโทษที่ทำให้มันเกิดเรื่องอีกแล้ว
คุณปู่คุณย่าก็บอกมาบอกว่า เขาเข้าใจ
อย่างคุณอาเองจะไม่มีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกันแล้ว
คิดว่าตอนนี้คุณอาเองก็คงอยู่ตรงจุดที่เขามีความสุขแล้วล่ะค่ะ
แล้วก็ตัวโบก็มีความสุขแล้วแต่ก็อย่างที่บอกไป
ไม่ว่าจะไม่ได้คุยกันหรือไม่ได้เจอหน้ากัน
ก็ยังเคารพคุณอาอยู่เพราะอย่างน้อยคุณอาดูแลพี่ปอมา
ปอดูแลคุณอามาคุณอาดูแลครอบครัว
พี่ปอครอบครัวพี่ปอก็ดูแลคุณอาเช่นกัน
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้อยากจะเก็บแค่ความทรงจำ
แล้วก็สิ่งดีที่เราเคยผ่านมาเก็บไว้ในใจมากกว่า
แต่ว่าสิ่งที่เรา มันทัศนคติตรงกันมันไม่ตรงกัน
อะไรที่มันมันอยู่แล้วเราทำทำให้เราไม่สบายใจเราก็เลือกที่จะทำ
เมื่อวานที่พี่โบโพสต์เอ่อขอให้มันผ่านไปแฟนๆก็เข้ามาให้กำลังใจ จริง
จริงแล้วตอนนี้โบโพสต์อะไรมันก็ เข้าเรื่องหมดเลย
มันมีอารมณ์คิดถึงพี่ปอบ้างเนาะ
คือทุกวันนี้ เดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวก็หาว่าเอาสามีมาขายมาหากินอีก
สามีเราทั้งคนอะ อืม เขาเสียไปทุกวันนี้ ทุกวินาที ทุกวินาที

เดี๋ยวมันก็ผ่านไปแค่นั้น เดี๋ยวมันก็ผ่านไปจริง
แค่แค่แค่ให้เราเข้มแข็ง โบว่าโบเข้มแข็งมาได้ระดับหนึ่งแล้วล่ะ
กับการที่โดนด่าโดนว่าไม่มีสาเหตุ

บางทีเราก็ไม่รู้ว่าคนเราตัดสิน

หญิงพยองนู่นนี่นั่น

อะไรอย่างเงี้ย เราคิดไหมว่าเออต่อไปนี้ไม่เอาแล้วงานในวงการพักก่อน

งานเงินอะไรอย่างนี้

ถ้าตามใดถ้ามีโอกาสดีมีงานให้เราทำ

แล้วก็อย่างหนึ่งที่เรา

คนเราจะมีค่าก็ต่อเมื่อมีงานทำแค่นั้น

โบก็เชื่อว่าเรื่องที่มันผ่านมาทั้งหมด

หรืออะไรก็แล้วแต่โบต้องขอโทษ

ทั้งตัวโบและตัวคุณอาเองคงมีความสุขแล้วค่ะ
ค่ะ พี่โบคะกับประเด็นนี้พี่โบคิดว่าหลังจากนี้มันจะจบไปไหมคะ
หรือว่าจะต้องมีการขุดอะไรขึ้นออกมาอีกอะไรอย่างนี้

ไม่มีแล้วค่ะหลังจากนี้โบก็พยายามตั้งหน้าตั้งตาเลี้ยงลูก
ทำมาหากินแล้วก็ แล้วก็ คงไม่มีอะไรแล้วคือ
ใจบอกตัวเองว่าโบก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยมีคนรู้จัก
เกือบทั้งประเทศอนาคตก็จะเป็นอีกคนคนหนึ่งที่เป็นแค่คนเคยรู้จัก
และบางคนอาจจะจำไม่ได้เลยด้วยซ้ำ
ในวงการคือสิ่งดีโอกาสดีที่โมได้รับ
แต่โบไม่ได้ยึดว่าโบจะต้องอยู่ตรงนี้
โมไม่ได้คิดว่าโบจะต้องทำทุกอย่างให้ทุกคนจดจำชื่อโบไม่ใช่
โบเป็น แวนด้าตั้งแต่คนที่ยังไม่เคยรู้จัก
จนวันนี้การใช้ชีวิตโบทุกอย่างเหมือนเดิม ก็ยังคงเหมือนเดิมทุกอย่าง
แค่วันหนึ่งเราเรามีคนรู้จักได้เพราะพี่ปอนะคะ เพราะพี่ปอ
มีคนรู้จักโบมีคนรู้จักมะลิ เพราะพี่ปอคนเดียว
ทีนี้เนี่ยในวัยที่แรกเกิดเนี่ย เราจะดูแลนะคะในเด็กๆแต่ละช่วงนะ ค่ะ
ไม่ใช่ของนะคะ ก็จะมีคุณพ่อคุณแม่เป็นโมเดลเนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ลูกรักกัน
คือเราต้องเริ่มจากเราก่อน ค่ะ
ถูกต้องค่ะ เอ่อเวลาเราจะเล่นโทรศัพท์ต้องดูก่อนนะคะ
คุณลูกแล้วก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวช่วยได้นะคะ ค่ะ
ซึ่งสมัยเด็กๆเนี่ยเราต้องโอ้โหอยากอาบน้ำสระผมได้เลยนะคะ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้หนูขอนอกเรื่องคุณหมอ
คือมีน้องสาววนได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้ก็เสริมนิดนึงนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้ตัวอีกหนึ่งขวดนะคะ
คือก็คือว่ามังงุมมังงาหลาน้องก็จะเบื่อนะค่ะ

งอแงอีกนะคะ ต้องให้ คุณแม่โบเล่า สมัยนั้นเคย เคยเป็นเหมือนกันค่ะคุณหมอ
คือแบบเราเราก็จะรู้สึกว่าความเชื่อของพี่ปอเนี่ย
เขาจะรู้สึกว่าตั้งแต่น้องอยู่ในท้องเนี่ย

แต่คุณพ่อคุณแม่ก็จะต้องเต้นก่อนเต้นให้เขาดูอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะต้องมีเสียงหัวเราะรอยยิ้มให้เขาเห็น
เพราะว่าถ้าเขาได้ซึมซับเรา
คือเขาอยู่กับเราเขาได้ยินเสียงหัวเราะ

เออเริ่ม เออ เริ่มลางไม่ดีแล้ว
พีระ โอ้ มะลิ น้องมาลี น่ารักไหมคะ อืม น่ารัก
ได้เรียนรู้จินตนาการของเขาได้เปิดโลกกว้างได้ลอง
มาแล้วค่ะคุณแม่เพลงมาสิคะ บอกแล้ว เป็นว่าน้องเนี่ยก็มีผิวแห้งหนักเข้าไปอีกนะคะ
ราะฉะนั้นเนี่ยก็คือว่าปล่อยเขา เห็นแล้วว่าเด็กๆซนเนี่ยเราต้องดูแลทุกขั้นตอน
ไม่ใช่แค่โลชั่นใช่ไหมคะคุณหมอคะ
จากตำราต่างประเทศนะคะ
ก็สามารถที่จะติดตามในนั้นได้เลย
ค่ะ ก็จะถูกต้องตรงกับเด็กไทยเลยนะคะถูกต้อง

ค่ะ คุณลูกนะคะ แอปคุณลูก มาก
บางคนชอบร้องเพลงบางคนชอบเต้นนะคะชอบ
บางคนชอบเล่นกิจกรรมกลางแจ้ง
บอกว่าสำคัญทุกด้านนะคะ
สำคัญทุกด้านแต่ด้านที่จะเป็นพื้นฐานนะคะ

เราจะปลื้มใจเมื่อเจอเด็กที่พูดเร็ว นะคะ ค่ะ
พูดเร็วนี่ไม่ใช่พูดเยอะนะคะ

สามารถฟังเป็นแล้วก็โต้ตอบเป็นนะคะ

พัฒนาการก็ต้องพัฒนาการไปทั้งทั้งหมด
มีพัฒนาการที่ดีแล้วนะคะคุณหมอคะ
เรามีวิธีอะไรที่ให้ลูกพัฒนาการที่ดี
ไปพร้อมๆกับลูกเองก็มีความสุขด้วย
นะคะ เราจะส่งเสริมให้

ก็ขอให้เลี้ยงตามวัย นะคะ ค่ะ
ในในคุณพ่อคุณแม่เองก็อยากให้ลูกเก่ง
แต่ก็อย่าเร่งลูกเกินไปนะคะ

หัวใจอะโดยที่เราไม่รู้ตัว

กอดกันหอมกันเยอะๆ
ความสัมพันธ์มันจะ ดี

มันเป็นช่วงเวลาที่ที่ดีที่สุด ก่อน นะคะ คุณแม่โบแล้วก็คุณหมอด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ วันนี้ต้องขอ